ทีนี้ติดตามกันต่อเลยเรื่องของนายสมคิดพุ่มพวงนะคะ

วันนี้เนี่ยคุมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมแล้วกว่าร้อยนาย
เพื่อที่จะคุมตัวนายสมคิดเนี่ยไปชี้จุดเกิดเหตุต่างๆต่อเนื่องเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นจุดที่ไปทิ้งรถจักรยานยนต์ไว้

แล้วก็จุดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะอ่า

เพราะว่ามันมีคลิปภาพเหตุการณ์ตอนที่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ย
ฝูงชนนี่ลุกฮือกันหน้าดูเลยนะคะ

ประหารมาเลย ประหารมาพี่น้อง ตำรวจภาคสี่ ถือว่าเป็นตำรวจระดับหนึ่งของประเทศไทย
จะให้อำนาจสิทธิของผู้ต้องหา เพราะฉะนั้นเอามันไปประหาร ประหาร ฆ่ามันตาย ฆ่ามันตายเลย คนฆ่าคนมาหลายคนแล้ว ขอให้ทุกท่านอยู่ในความสงบก่อน นะครับหลังจากนี้เดี๋ยวท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่จะเดินทางเข้ามาพบนะครับกับพ่อแม่พี่น้องทุกคน นะครับ
ทราบเป็นอย่างดีนะครับว่าตามข้อเรียกร้องนะครับของพ่อแม่พี่น้องชนเกี่ยวกับตัวผู้ต้องหานั้น ซึ่งมีพฤติกรรมโหดร้ายนะครับ
ก็กลัวว่าจะเกิดความวุ่นวายแหละค่ะทางตำรวจก็เลยต้องมาชี้แจงให้สงบหน่อยนะฝูงชนนะคะ
ก็นี่เป็นภาพบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้ว
เป็นภาพตอนที่นายสมคิดถูกคุมตัวอยู่ที่สภกระนวล
ชาวบ้านเนี่ยเขามารอดูหน้านายสมคิดกันตั้งแต่เช้า
เนืองแน่นไปหมดเลยแล้วก็ตะโกนสาบแช่งนะคะ
พอรู้ว่านายสมคิดขอไม่ให้ไปทำแผนที่บ้านที่จุดเกิดเหตุเท่านั้นแหละ

จนตำรวจต้องออกมาประกาศขอความร่วมมือเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะ
โดยเมื่อเวลาประมาณสิบเอ็ดนาฬิกานะคะ

ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่าสามร้อยนาย
ก็ต้องเข้ามาช่วยกันควบคุมดูแลความเรียบร้อย
นำตัวนายสมคิดพุ่มพวงไปชี้จุดที่
มีการไปขึ้นรถในเขตเทศบาลตำบลหนองโกอำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
แต่การที่จะนำตัวผู้ต้องหาออกจากห้องควบคุมมาที่รถตู้เนี่ย
แค่ระยะแค่นั้นเนี่ยเต็มไปด้วยความโกลาหลนะคะ
พลตำรวจโทเจริญวิทย์จึงต้องขอความร่วมมือจากชาวบ้าน
ในที่สุดก็สามารถนำตัวในสมคิดออกจากห้องคุมขังบนสพกระนวล

คลุมหน้าและศีรษะแล้วก็ต้องใส่เสื้อเกราะ
แล้วก็ให้ก้มหน้าโน้มตัวลงต่ำกว่าเจ้าหน้าที่ที่คุมตัวมาเนี่ยนะคะ
ท่ามกลางเสียงด่าเสียงสาบแช่งต่างนานา
และมีการปาสิ่งของใส่ผู้ต้องหา
เฉียดศีรษะไปเพียงนิดเดียวนะคะ
จากนั้นก็พยายามจะเข้ารุมล้อมเพื่อที่จะรุมประชาธรรมด้วยนะคะ
ดูบรรยากาศช่วงที่จะกำลังพาตัวไปขึ้นรถกันหน่อยค่ะ
เนี่ยนะคะโอ้โหกว่าจะพาตัวขึ้นไปในแต่ละจุดแต่ละแห่งได้นี่คือตำรวจต้องคุมกันเต็มที่นะ
ใช่ก็ต้องยอมรับแล้วค่ะว่าชาวบ้านทั้งโกรธทั้งแค้นนะคะ

ศพที่เป็นข่าว๖ศพแล้วศพที่ไม่เป็นข่าวอีก
เพราะสมคิดเองก็พูดนะบอกว่านี่แค่ที่คุณรู้หกศพนะ

คุณผู้ชมค่ะแต่ว่าที่สุดแล้วกำลังตำรวจก็สามารถนำตัวนายสมคิด
ขึ้นรถตู้ไปยังจุดที่ขึ้นรถโดยสาร
ซึ่งเป็นจุดที่นายสมคิตได้เดินเท้าหลบหนีภายหลังจากที่ฆ่าผู้ตาย
ก็คือนางรัศมีหรือไฟล์แล้วก็ขึ้นรถโดยสารหลบหนีไปที่โรงพยาบาล
ในตัวอำเภอเมืองขอนแก่นนะคะ จากนั้นสักประมาณเที่ยงตรงค่ะ
ตำรวจก็นำตัวนายสมคิตไปถึงบริเวณโรงโรงพยาบาลขอนแก่น
เนื่องจากว่าผู้ต้องหาได้ขับขี่มอเตอร์ไซค
เข้ามาจอดทิ้งไว้ที่โรงพยาบาลเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม
จากนั้นก็เดินทางกลับไปที่บ้านของผู้ตายที่อำเภอกระนวล
และทำการสังหารผู้ตาย
จากนั้นสมคิดก็หลบหนีไปขึ้นรถโดยสารที่อำเภอกระนวล
เพื่อกลับมาเอารถมอเตอร์ไซค์ที่จอดทิ้งไว้
แล้วพอได้รถมอเตอร์ไซค์ผู้ต้องหาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ของผู้ตาย
ออกมาจากทางด้านหลังของโรงพยาบาลขอนแก่น
เลี้ยวซ้ายเข้าซอยข้างเรือนจำกลางขอนแก่น
แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกครั้งหนึ่งเพื่อวิ่งไปตามถนนศรีจันทร์
และเข้าสู่ถนนสายหลักเส้นทางขอนแก่นมหาสารคาม
จากนั้นเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนภาคสี่พร้อมกับชุดสืบสวนสพกระนวล
ก็นำตัวนายสมคิดพุ่มพวงไปชี้จุดเนี่ยค่ะ
จุดที่ได้จอดรถจักรยานยนต์ด้านหลังโรงพยาบาลมหาสารคาม
ซึ่งจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่นายสมคิตมาแวะพักรถจักรยานยนต์
ทางเจ้าหน้าที่ก็นำรถจักรยานยนต์มาจอดไว้ในที่จอดรถแล้ว
แล้วก็นำตัวนายสมคิตลงจากรถตู้มาชี้จุด
ชี้จุดเสร็จรีบนำตัวกลับไปขึ้นรถตู้ต่อนะคะ
จากนั้นนำตัวนายสมคิดไปชี้จุดร้านสะดวกซื้อที่ด้านหน้าโรงพยาบาลมหาสารคาม
เพื่อไปซื้อของกินและเติมเงินโทรศัพท์
แล้วก็เดินทางต่อไปเที่ยวร้อยเอ็ดวันนี้นี่ไปกันมาหลายจังหวัดเลยค่ะ
ทีนี้จะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูบรรยากาศที่บ้านจุดเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นบ้านของนางรัศมีผู้ตายที่อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
ตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยมีชาวบ้านจำนวนมากมาปักหลัก
รอทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดนี้เลย
แต่ก็มีข่าวมาว่านายสมคิดปฏิเสธ
ที่จะมาทำแผนที่บ้านที่จุดเกิดเหตุ
โดยอ้างว่าไม่ค่อยสบายและขอเรียกร้องสิทธิ์ของผู้ต้องหา
ที่จะไม่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดนี้นะคะ
ชาวบ้านบางส่วนที่รู้ข่าวก็เลยบอกทีมข่าวว่า
จริงแล้วเนี่ยอยากจะมาดูหน้าของนายสมคิดฆาตกรต่อเนื่อง
แล้วอยากให้มีการมาทำแผนที่นี่ซะจริงเลยนะคะ
ฟังเสียงของชาวบ้านที่เขาไปรอที่จุดบ้านที่เกิดเหตุหน่อยค่ะ อยากให้มีอยู่จ้ะ อยากเห็น อยากเห็นเพราะมันใส่มัน ศูนย์เนาะ อืมนั่นแหละถ้าจับได้ก็ให้ขาเลยให้ประหารเลยบ่ให้บ่ให้ติดตลอดชีวิตให้ประหารมันเลยตกตายไปพร้อมกันโหลดประหาร
คือคุณผู้ชมนอกจากนี้นะคะชาวโซเชียลเนี่ยมีการนำภาพนายสมคิดพุ่มพวง
ไปขอรับค่ารถกลับบ้านจากเจ้าหน้าที่
สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย

คือก่อนหน้านี้หลังจากที่นายสมคิต ออกมาจากเรือนจำแล้ว
ออกมาจากคุกแล้วหลายคนก็ตั้งคำถาม
สมคิดเอาเงินที่ไหนใช้อะ สมคิดเอาเงินที่ไหนใช้อะถูกต้อง
นี่แหละค่ะชาวเน็ตเขาก็เลยเอาภาพสี่ภาพ
ที่สมคิดไปขอรับเงินคือก็เป็นสิทธิ์ ของประชาชนทุกคน
ที่เป็นคนไทยเนี่ยนะคะไปขอรับเงินจากพมพัฒนาสังคมและความมั่นคง
ของมนุษย์จังหวัด สี่ภาพในสถานที่แตกต่างกัน
โดยทางเพจได้เขียนว่าปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย
นายสมคิดพุ่มพวงไปขอเงินค่าเดินทางกลับภูมิลำเนาห้า
ที่ร้อยเอ็ดอุดรธานีสกลนครขอนแก่นบึงกาล
นี่ค่ะนี่คือภาพนี้เลยนะคะ
ล่าสุดเดือนที่แล้วขอจาก พมจังหวัดน้องคาย
แล้วก็เคยมอบเงินค่ากลับบ้าน
กลับภูมิลำเนาให้กับนายสมคิดพุ่มพวง

นี่แฮชแท็กมันหาเงินเป็นจริงครับ
คือไม่ใช่พมที่เดียวคือพมหลายจังหวัดเนี่ยเขาไปมาหมดแล้ว
ไปขอเงินเป็นค่ากลับภูมิลำเนานะคะ
ซึ่งทางผู้สื่อข่าวเราก็เลยเดินทางไปที่สำนักงานพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์อุดรธานี
เพื่อขอข้อมูลเกี่ยวกับการช่วยเหลือค่ากับภูมิลำเนา

โดยนายได้แจ้งนะคะว่าเจ้าหน้าที่ที่สัมภาษณ์และช่วยเหลือนายสมคิดขณะนั้น
ตอนนี้ลาออกไปรับราชการสังกัดอื่นแล้ว
ก็เลยมอบหมายให้นิติกรพมจังหวัดอุดรธานีให้ข้อมูลในเบื้องต้นนะคะ
นิติกรพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อุดรธานีเนี่ยบอกว่า
ทางพมจังหวัดอุดรธานีก็มีหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนอยู่แล้ว
แล้วก็ใครตกทุกข์ได้ยากมาก็ต้องช่วยเหลือค่ะ
ซึ่งเมื่อวันที่ หก มิถุนายน นายสมคิดพุ่มพวงเดินทางมาที่พมจังหวัดอุดรธานี
บอกว่ามาขอรับค่ารถกลับภูมิลำเนา
เจ้าหน้าที่ผู้ชายในขณะนั้นก็เลยมีการสัมภาษณ์สอบประวัติ
ก่อนให้ความช่วยเหลือเพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐาน
แต่ก็บอกเลยนะคะว่าการช่วยเหลือเรื่องค่ากลับภูมิลำเนาแบบนี้
ไม่มีการช่วยเหลือซ้ำนะก็คือครั้งเดียว
โดยนายสมคิดแจ้งว่ามาหางานทำที่จังหวัดอุดร
แต่ไม่มีงานทำก็เลยอยากกลับบ้านที่ตรัง
ไม่มีเงินค่าโดยสารก็เลยมาขอความช่วยเหลือ
พอสอบประวัติเสร็จเจ้าหน้าที่ก็เลยมอบเงินค่ารถไฟโดยสารสองช่วง
ก็คือจากอุดรไปกรุงเทพและจากกรุงเทพไปตรัง
แล้วก็มีค่าโดยสารรถยนต์และค่าอาหารเนี่ยรวมทั้งสิ้น หกร้อยยี่สิบห้า บาท
และไม่เคยทราบมาก่อนเลยนะคะว่านายสมคิตเดินทางไปตระเวน
ขอค่ากับภูมิลำเนาจากพม อีกห้าจังหวัดด้วย
แล้วก็ไม่รู้มาก่อนด้วยว่านายคนนี้เนี่ยเป็นฆาตกรต่อเนื่องนะคะ
อืม นี่คือเป็นอีกหนึ่งความสามารถของเขานะ

การหาเงินโดยที่ไม่ต้องทำงานนะคะ